อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูกิจกรรมนี้กับทางเพจไทยรัฐทีวีของเรานะครับ

คุณผู้ชมส่งกันมาเยอะกับการฝากร้านวันนี้เราจัดให้หนึ่งร้านเป็นร้านอะไรไปดูเลยฮะ
กิจกรรมนี้ได้รับความนิยมล้นหลามจริง
วันนี้ร้านนี้ครับผมแนะนำให้ร้านห่อหมกสูตรคุณยายบายแม่อัง
เป็นห่อหมกปลาอินซีไร้กล้างเนื้อปลาล้วนๆจัดไปกับเครื่องแน่นสมุนไพรทั้ง
ใบหย่อใบโหระพาใบกะหล่ำปลีเสิร์ฟมาในกระทงน่ารักแบบนี้ราคาถูกเพียง
กระทงละห้าสิบบาทเชิญไปรับกับคุณตำรวจเลยครับ

ไม่เกี่ยวกันไม่ใช่กระทงใบสั่งเอางี้ละกันอยากจะทานห่อหมกรสเด็ดเครื่องแน่น
สั่งกันได้ตามที่อยู่ตรงหน้าจอนี้หนึ่ง สอง สามถ่ายรูป
ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจไทยรัฐทีวี
พ่อค้าแม่ขายจ๋าอยากจะให้พวกเราช่วยโปรโมทร้านให้คุณ
เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายส่งภาพนิ่งมาก็ได้สองสามภาพ
หรือถ่ายเป็นคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินหนึ่งนาที
บอกรายละเอียดของสินค้าราคาและช่องทางจัดจำหน่าย
ส่งมาทาง inbox ย้ำส่งทาง inbox ของแฟนเพจไทยรัฐทีวีค่ะ
พวกเราก็จะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะ
กับฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดแล้ว
เราจะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
ยังไงสู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกร้านนะคะ